เพราะว่าเรามีของวางอยู่แทนที่นั่งเรานั่นเอง

อยากจะชมชิมใกล้แบบนี้เลยทีเดียว
ที่เราโปรโมทกันเอาไว้ไง

ขอบคุณเลยที่นำมาเสิร์ฟเราถึงสตูดิโอยามเช้านี้
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทานแบบเราอันนี้ก็ต้องขออนุญาต
ค่ะขออนุญาตนะคะขอทานก่อนแล้วกันนะคะ

ดี๋ยวผมเป็นคนตักให้แล้วก็เดี๋ยวสองสาวช่วยแนะนำกันหน่อย
เมนูแรกนี่ก็คือเป็นอาหารคาวนะคะคุณผู้ชม

ทำไมมันดำปิด อันนี้คือเมนูหมึกต้มน้ำดำค่ะ

ใช่แล้วเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารโบราณของชาวระยองเขาเลยนะคะ

นี่เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่วันนี้เนี่ยนะคะ
เอามาทำให้เราสดก่อนเข้ารายการเลย
เพราะว่าทำสดใหม่รสชาติก็จะแบบยังคงคุณภาพอยู่เลยนะ
แล้วก็ขั้นตอนการทำบอกคุณผู้ชมเลยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ขณะที่คุณชนะกำลังจะเตรียมรับประทานเนี่ยนะ
ก็คือเอาหมึกกล้วยมาทำความสะอาดล้างให้ดีก่อนนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งสำคัญมากก็คือว่า
อย่าไป ลอก เยื่อ คออย่างเงี้ยตลอด ปล่อยเขาเล่าไป เออเอาเล่าไป
อันนี้เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยได้ใช่ไหมคะ?
พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้มน้ำ
ให้เดือดปรุงรสด้วยหัวหอมเกลือน้ำตาผงชูรสน้ำตาลแล้วก็หลังจากนั้น
เอาปลาหมึกลงไปใส่หม้อรอให้สุกนะคะจากนั้นลดไฟให้อ่อนลงค่ะ
น้ำที่ต้มเนี่ยมันก็จะเริ่มกลายเป็นสีดำอ่าอันนี้เอาลงไปค่ะครับ
ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย มากค่ะ อะระหว่างที่ทานกันไปคุณผู้ชมก็จะได้เห็นกระบวนการทำด้วยเนี่ยนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย
ว่าจากน้ำขาวใสเนี่ยนะคะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว
นั่นก็คือสีของก้นหมึกหรือที่เราเรียกว่าขี้หมึกนั่นเอง อ๋อขี้หมึกขี้หมึกกินได้เหรอ
ทานได้อร่อยแล้วก็กลมกล่อมดีทีเดียวนะคะ
จากนั้นก็ตักเสิร์ฟกันให้ถึงที่
ว่ามาซิยังไงคุณถูกใจไหม

ปลาหมึกสดมากจริงคือเขาจะไม่เหนียวมากเกินไป
ค่ะ แล้วก็รสชาติคือจะมีความหอมหอมหอมเหมือนกลิ่น

ขนาดพอดีคำนะ ใช่ครับพอดีคำ

โอ๊ยคุณชนะ อืม
กินทั้งตัวเลยดูสิทิชชู่ทิชชู่หน่อย

อร่อยจริงเป็นเมนูอาหารคาว
พื้นถิ่นของเมืองระยองเอามาฝากกัน

ไปทะเลไปอะไรก็กินต่างอื่นใช่ไหม

ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะอเด็ดอร่อยกับการรับประทานอาหาร

ให้ไปที่เนินค้อจังหวัดระยองเลยนะคะ
ต้องขอบคุณพี่ศูนย์การเรียนรู้วิถีประมงชุมชนเนินค้อด้วยนะคะ
วันนี้มาทำสดให้เราทานกันถึงที่นี่เลยนะคะ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย
นี่ ถ้าอยากจะทานอยากจะไปลองชิมนะคะ